ของเครื่องรางของขลังนะครับที่หลวงปู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย
เขาเสกใบมะขามออกมาเป็นตัวต่อแตนต่อแตนอะไรพวกนี้นะฮะ
ท่านกลับสำนักสงฆ์แล้วนะยืนยันว่าอ้าวมีคำเตือนมา
ท่านไม่ทำแล้วท่านไม่ทำทั้งหมดเลยนะครับ
จากกรณีที่มีการแชร์คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
หลวงปู่รูปหนึ่งครับเสกใบมะขามออกมาเป็นตัวต่อครับ
นะฮะ คือออกจากปากเป็นตัวต่อเป็นๆเลยคือหลวงปู่
ฤทธิเดชกันตะวันโนนะครับเป็นพระในคลิปดังกล่าว
อยู่ที่สำนักสงฆ์พุทธนิมิตตังเทพนิมิตรตั้งอยู่ที่ตะบนคลองกระจาง
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ฮะหลวงปู่เปิดเผยบอกว่า
เรื่องเสกใบมะขามออกมาเป็นตัวต่อตัวแตนเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องจริงนะนะฮะถ้าเป็นเรื่องไม่จริง
พ่อไม่ทำเด็ดขาดโดยให้ลูกศิษย์บูชาเนี่ย
เอาไปส่งบูชาองค์ละ สามพัน บาทนะครับส่วนคาถาเสกใบมะขามเนี่ย
เป็นตำราของหลวงปู่ศุกร์ซึ่งเป็นบีดาของท่าน
ได้รับตกทอดมานอกจากนี้หลวงปู่ยังท้าพิสูจน์เลยว่า
ถ้าใครสามารถเอาเหล็กในเนี่ยเหล็กในของตัวต่อตัวแตนออกได้
หลวงพ่อจะให้หนึ่งแสนบาทนะครับตามที่ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวไปที่สำนักสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะหลวงปู่ได้รับกิจนิมนต์ของลูกศิษย์นะครับ
เดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับมาที่สำนักสงฆ์วันนี้
หลวงปู่ท่านบอกว่าไอ้คลิปที่หลุดออกไปเนี่ยไม่รู้ว่าหลุดได้ยังไง
อาจจะมีคนไม่หวังดีกับท่านหรือเปล่านะฮะถึงเอาคลิปไปเผยแพร่
ส่วนเรื่องที่ท่านเจ้าคณะอำเภอศรีเทพนำหนังสือคำสั่งให้ยุติพิธีเสกมะขาม
ใบมะขามเป็นตัวต่อเนี่ยไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วก็ให้หยุดให้ข่าวต่อสื่อมวลชน
หากไม่ปฏิบัติจะพิจารณาโทษทางการปกครองท่านก็เลยบอกว่าอย่างนั้นให้สัจจะเลย
นะจะทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะครับจะไม่ทำแล้ว

มาที่เครื่องรางของขลังนี่อาตมาอยู่ คืออาตมาให้สัจจะ คืออาตมามีสัจจะ บอกจริงๆไม่ทำอะไร
ท่านยืนยันแบบนี้แล้วมาดูปฏิกิริยาจากลูกศิษย์กันบ้าง
คุณมนตรีมะยุรีนะครับเป็นลูกศิษย์เนี่ยบอกว่า
ไม่รู้นะคนที่เอาคลิปวิดีโอหลวงพ่อที่เสกใบมะขามเป็นตัวต่อเนี่ยไปเผยแพร่
มีวัตถุประสงค์อะไรหรือไม่พอใจอะไร
ซึ่งทางสำนักสงฆ์นะครับก็ขอให้หยุดเพียงเท่านี้เถอะนะครับ
เพราะว่าหลวงปู่ท่านอายุมากแล้วแล้วท่านก็ไม่สบายใจ
เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่ถูกนำเสนอออกไปนะครับ
ซึ่งต่อจากนี้ท่านก็จะทำกิจของสงฆ์เพียงอย่างเดียว
ก็ยืนยันเหมือนตัวท่านเลยครับ